เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
มีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยเขาขับไปแล้วถูกจักรยานยนต์เนี่ยเฉียวชน
คนขับรถยนต์คันนี้ก็บอกว่าจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยชนเขาแล้วหนี
พอตามมาเจอก็ไม่รู้คุยกันยังไงฮะสุดท้ายหนุ่มที่ขับรถยนต์คันนี้
นะครับก็ต่อยลุงที่ขี่จักรยานยนต์แม้ว่าลุงเนี่ยจะพยายามยกมือไหว้แล้วก็ตาม
แต่ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ประมาณว่าบอกว่าลุงแกเมาแล้วก็ขี่หนีมาเนี่ยมาเฉียวชนรถเขาเนี่ยรับผิดชอบไว้เหรอ
ท่านผู้ชมครับคือต่อยไปหลายหมัดนะครับชาวบ้านแถวนั้นก็น่าจะแจ้งตำรวจนะฮะ
พอสักพักหนึ่งตำรวจมาถึงนะครับตำรวจมาถึงก็สอบถงสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นะครับแล้วก็มาเคลียร์เหตุอะไรกันไปนะครับที่สระบุรีนะครับ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นนี่ฮะตำรวจมาแล้วนะฮะ แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปโพสต์ในสังคมออนไลน์ แล้วก็ตั้งคำถามว่ารถแพงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปต่อยเขาหรอก
ก็แน่นอนว่าก็ทัวร์ลง นี่ฮะทัวร์ลงเลยนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ อืม
ผู้ชายคนนี้ก็เลยออกมาชี้แจงบอกว่าที่เขาโมโหวันนั้นเนี่ยในคลิปเนี่ย
เพราะว่าลุงอะขี่มอเตอร์ไซค์ชนแล้วหนีคือเมาด้วยเมาแล้วมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วชนเขาแล้วก็หนีไม่ยอมรับผิดชอบนะ
แถมพอตามมาทันยังหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนขับไปเฉียวมอเตอร์ไซค์ลุงอีก ก็เลยโกรธเลยขาดสตินะ
แต่ก็ขอโทษยอมรับผิดที่ใช้อารมณ์มากเกินไปทำเรื่องไม่เหมาะสม เดี๋ยวถ้าเจอลุงคนขี่จักรยานยนต์จะไปไหว้ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นถนนสี่เลนนี่ฮะเส้นทางถนนสุวรรณสอนภาชีนะครับขาเข้าตัวเมืองอำเภอหินกองจังหวัดสระบุรีนะครับได้เจอกับคนถ่ายคลิปนะฮะเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบห้าเมษายน ได้ยินเสียงวัยรุ่นเนี่ยเหมือนกับกำลังต่อว่าคนขี่จักรยานยนต์อยู่ทำนองว่าชนแล้วหนีนะคือ
ฝ่ายคนขี่จักรยานยนต์ก็พยายามอธิบายพยายามยกมือไหว้นะครับแต่วัยรุ่นคนนี้ก็ไม่ยอมนะฮะสุดท้ายก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น
คุณมาเฉียวรถผมเนี่ยทำไมไม่จอดเออแล้วทีนี้ลุงก็บอกว่าคุณมาเฉียวผมเอง แล้วใช่พอพอลุงพูดแค่นั้นจบ พี่คนขับรถเก่งเขาก็ใส่ลุงเลยชกลุง เราพอจะเห็นแล้วว่าต่อยไปทั้งหมด ประมาณสี่ครั้งอะค่ะ
คุณลุงไม่ตอบโต้ได้เขาว่าลุงผิดว่าลุงไปเฉียวเขาลุงก็พยายามยกมือไหว้ขอโทษหลายรอบอะค่ะแต่ลุงเขาก็ไม่ได้มีท่าทางที่แบบว่าตะโกนโวยวายด่ากลับแบบไม่มีท่าทีตอบโต้ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษว่าเพราะว่าคนขับรถเก่งว่าลุงไปเฉียวเขาลุงก็ยกมือไหว้ขอโทษก็คือยอมรับผิดแล้ว

ไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วตัวเองก็รู้แหละว่าตัวเองผิดจริง ก็ยินดีจะจ่ายเงินค่าทำสีรถให้นะ แต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็ตามคลิปที่เกิดขึ้นนะฮะคุณลุงบอก
นี่ฮะแกก็ฝากบอกทีมข่าวของเราบอกฝากบอกไปถึงหนุ่มคู่กรณีหน่อยบอกอยากให้ใจเย็นกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ขับรถไปชนรถของเขานะครับเราก็พยายามติดต่ออีกฝ่ายหนึ่งให้แล้วนะฮะแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้เอาเป็นว่าพ่อหนุ่มที่บอกว่าถ้าเจอคุณลุงอยากจะเขายกมือไหว้ขอโทษสักครั้งนึงคุณลุงก็บอกว่าเอาก็
จะขอโทษเหมือนกันอยู่สระบุรีเหมือนกันเผื่อเจอกัน ครับ ค่ะอะนะ คะก็ดีค่ะถ้าต่างฝ่ายต่างขอโทษกันนะคะ ครับ